ทีนี้ข่าวต่อไปนี้โปรดอย่าปิดกั้นการมองเห็นนะคะ
เพราะถ้าเกิดว่าคุณเห็นแล้วคุณเห็นคลิปนี้แล้ว
คุณจะได้รับทันทีเลยความสุขแล้วก็รอยยิ้มนะคะ
พี่รายเดอร์น่ารักมากเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงนะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งอยากจะเตอร์ไพรส์เค้กวันเกิดเพื่อน
คือให้พี่รายเดอร์ไปเอาเค้กมา
แล้วก็ไปส่งแค่นั้นเองแล้วจะเตอร์ไพรส์ตรงไหนฮะ
ปรากฏว่าทั้งหมดที่พูดมาพี่รายเดอร์คนนี้ทำให้ทุกอย่างเลยค่ะ
To you. ใครส่งมาให้คะเนี่ยพี่ Happy birthday to you อะครับเป่าเลยครับพี่ น่ารักมาก
นี่ค่ะ เดี๋ยวนี้เขาบริการถึงขนาด

นี่ทำด้วยมิตรจิตมิตรใจ

ก็รู้ว่าคนสั่งเนี่ยไม่ว่างที่จะมาจุดเทียนปากเทียน
แล้วก็ไปร้องเพลงวันเกิดให้เพื่อนแบบนี้

จะมีไหมรายเดอร์ที่แบบน่ารักแบบนี้
มีค่ะมีค่ะคุณผู้ชมมีแต่อาจจะไม่ได้เยอะ

ใครที่เคยเจอประสบการณ์รายเดอร์ไม่น่ารัก
ลืมไปได้เลยมาดูรายเดอร์คนนี้นะคะ

นำเค้กมาเตอร์ไพรส์ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าคุณเตยนะคะ

ส่วนคนที่เป็นเพื่อนชายสั่งเค้กให้เนี่ย

จะไม่เก็บความสุขนี้ไว้คนเดียวนะคะ
ก็เลยเอาเรื่องราวมาโพสต์ลงในโซเชียลมีเดีย

ขอรีวิวความประทับใจที่ไม่อยากเก็บไว้คนเดียว
สั่งเสร็จก็คุยกับร้านเรื่องของการเขียนหน้าเค้ก

อาสาเลยชอบหน้าเค้กอะ

คุณอาร์ตนี่วันเกิดคุณเตย

คือก็โทรให้พี่รายเดอร์ไปส่งเค้ก
แค่ไปส่งก้อนเค้กที่มันอยู่ในกล่องแค่นั้น
แต่ปรากฏว่าคือพี่รายเดอร์มีน้ำใจมาก

ตอนแรกคุณอาร์ตบอกว่าเออก็เกรงใจ
แต่ พอพี่รายเดอร์ไปรับเค้กปรากฏว่า

พี่รายเดอร์ก็บอกใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวอาสาทำให้หมดเลยนะคะ

โทรไปหาคุณเตยว่าเดี๋ยวจะไปส่งพัสดุนะครับ

แล้วส่งคลิปนี้ไปให้คุณอาร์ต

คลิปความประทับใจเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงนะคะ
คุณอาร์ตบอกว่าไม่อยากเก็บความสุขที่มันล้นจุกที่หัวใจไว้คนเดียว
ก็เลยต้องมารีวิวแบบนี้นะคะ
สุดท้ายแล้วคนที่ได้เค้กเขาก็แบบดีใจเนอะ